พูดถึงเชอรี่ นี่ไงดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่ง นางเอกสาวจะพูดถึงนักแสดงที่ร่วมงานกับเชอรี่ แม่ท็อปดารณีนุช ทำไม เอานางเอกสาวท่านหนึ่ง
แม่ประนอมในเรื่อง รับบทเป็นแม่ประนอม
เขาเล่นเป็นเมียหลวงเธอเล่นเป็นเมียน้อยนี่

คือแม่ท็อปเนี่ยค่ะก็ร่วมงานละครดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งนะคะ
ก็รับบทเป็นภรรยาของพี่สมจิตค่ะ
ก็มาพูดคุยถึงเรื่องชีวิตส่วนตัวนิดนึง
เรื่องครอบครัวเพราะว่าลูกชายน้องการ์ดเพิ่งเข้าพิธีแต่งงานไป

หล่อมากเอาจริงฉันเห็นตั้งแต่แบบเด็กเลยอะจนเขาแต่งงานแล้วอะ
งานนี้นะคะแม่ท็อปก็บอกว่าโอ้โหมีลุ้นจะเลื่อนตำแหน่งเป็นคุณย่าแล้วแล้วนะเนี่ย
เออเรียกว่าเป็นความสุขของคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่จริงนะคะ
เมื่อลูกชายคนโตน้องกัสเนี่ยค่ะของแม่ท็อปเข้าพิธีวิวานะคะ
กับแฟนสาวไปเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา

แน่นอนค่ะแม่ happy ดีดาแบบว่า after party หนักมากเนี่ย
ชวนญาติมิตรพี่นงพี่นงนีโน่เป็น พิธีกรร้องเพลงกันหมดเลย จริง ใช่ เออ นี่พี่เสนงเสนาลิง มากัน เพียบคุณผู้ชมนะ คะ เออ นอนแล้ว เออโทษนะ เหมือนงานเลี้ยง รวมรุ่นของแม่ ไม่ใช่งานแต่ง โอ้ โห เจ้า บ่าวเจ้าสาวอยู่ไหน ถามหน่อย
แม่ท็อปบอกว่าปลื้มใจมากที่เห็นลูกเป็นฝั่งเป็นฝามีครอบครัวส่วนเรื่อง

ตัวน้อยเนี่ยเจ้าตัวไม่เร่งรีบนะคะอยากให้เป็นสิทธิ์ของลูก
ก็ใช้ชีวิตแบบแฮปปี้มีความสุขนะคะ
อยู่กับเพื่อนเข้าวัดทำวงทำบุญค่ะ
ล่าสุดนะคะด้วยความนึกสนุกขึ้นมา

ใส่ผ้าถุงเที่ยววัดสุทัศน์กับเพื่อนแบบสมัยมัธยม

เออนะคะรวมไปถึงได้เจอกับเพื่อนนักแสดงรุ่นเดียวกันนะคะ
ทั้งพี่ปรูปริศนาพี่จุ๊บแจงด้วยค่ะ
วยสะพังกันทุกคนจริงเลยค่ะ

พร้อมที่จะมีหลานกันเลยไหมคะหรือยังไง?
ก็ต้องแล้วแต่เขาสองคนตัดสินใจ

ไป ออสเตรเลียค่ะ
เขาก็ชอบเพราะเป็นคนชอบเที่ยวเป็นแนวแบบว่าแคมปิ้ง

หลานออกมาก็กระโดดเป็นจิงโจ้เลยค่ะ
ไปเที่ยววัดสุทัศน์ละกันแล้วเดี๋ยวอะไรอย่างนี้นะคะ
เพื่อนก็บอกว่าเราใส่ผ้าถุงแบบน้องลิซ่าไหม

พวกเราดูแลตัวเองกันพอสมควรนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นดูแลเรื่องรูปร่างออกกำลังกินอาหารอะไรอย่างนี้
แล้วก็เรื่องหน้าตาก็ไปช่วยกันดูแลแบบ
ก็ต้องบอกพี่ปูปริศนาแกก็คอยต้อนน้องไปดูแล
ศัลยกรรมใช่ไหม มันไม่จำเป็นมากก็คงคิดว่าจะไม่ทำ
ก็คิดว่าก็ให้เขาเป็นไปตามวัยของเขา โอ้นะคะฝากติดตามด้วยนะคะดอนบ้านดอยปอยบ้าน ทุ่งนะคะก็พี่ท็อปก็รับบทเป็น ค่ะ แม่ประนอมเมียหลวงเออส่วน เมียน้อยจะเป็นใครรอติดตาม เออ เอ อ ถ้าทาง เมียน้อยจะเด็กด้วยนะคะเพราะว่าอะไรนะมี